มาดูเหตุวิวาทะระหว่างนายท่าปล่อยรถประจำทาง
ย่านพระประแดงกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งหน่อยนะคะจึง

ว่าถ้ารถมันอยู่ใกล้กับร้านอาหาร
ทีนี้สิ่งที่มันเป็นประเด็นแล้วก็เป็นปัญหาขึ้นมา
ก็เพราะว่ารถเมย์ที่ไปจอดเตรียมที่จะออกเนี่ย

พอจอดล้ำเส้นปุ๊บเขาบอกว่ามันไปบังหน้าร้านอาหารของเขา
ประเด็นที่สองคือไปจอดแล้วควันรถมันเข้าไปในร้าน
ก็เลยทำให้ร้านอาหารดูลักษณะคือไม่สะอาด
ส่งผลทำให้คนเข้าร้านอาหารน้อยลง
ทีนี้เจ้าของร้านเขาก็เลยบุกมาเลยค่ะ
มาที่บริเวณท่ารถแล้วก็มีเหตุวิวาทากันขึ้น
ดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะคะ คนอื่นเขาจอดไม่ใช่รถกู อ้าวก็มึงบอกให้จอดแล้วเราไม่จอดอะ ก็แค่นู้นไง ทำไมแค่นู้นสะพานน่ะ ทำไมรถเขตมึงแค่ไหน เขาบอกมึงแค่นี้ ไอ้เรื่องแค่สะพานมึงไปคุยที่สะพานไป ไม่เหรอ ทำไม เอาเดี๋ยวกูแจ้งข้อหาเลย ทำร้ายกูนะ กูทำอะไรมึงอะมึงทำกูก่อนอะ หยิบนี่ฟาดกูอะ เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมในคลิปอธิบายแบบนี้
คือมีกลุ่มคนเดินเข้ามาหาเรื่อง
พยายามที่จะต่อว่ารถเมย์สายหก
สายหกก็คือวิ่งบริเวณท่าน้ำพระประแดง
บอกว่าจอดรถกินพื้นที่จนไปขวางไปขวางหน้าร้านอาหารของเขา
รถเมย์ที่ไปจอดส่วนใหญ่ก็ไม่ดับเครื่องด้วย
พอไม่ดับเครื่องเสร็จปุ๊บควันที่มันออกมาค่ะ
ตลบอบอวนเข้ามาที่ร้านอาหารของเขา
ส่งผลทำให้ลูกค้าไม่เข้าร้านอาหาร
เพราะคิดว่าร้านมันไม่สะอาด
ทีนี้พอเกิดคลิปนี้ขึ้นค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
ที่ท่ารถเมย์สายหกอยู่ฝั่งท่าน้ำพระประแดงนะคะ
ก็พบว่าถนนตรงนี้เป็นถนนที่เกิดเหตุ
เป็นถนนวันเวย์มีสองช่องการจราจร
ฝั่งซ้ายเป็นช่องสำหรับจอดรถเมยาวสักประมาณสองร้อยเมตร
ไปพูดคุยกับนายท่าปล่อยรถเป็นรถเมษายหก
ก็คือนายสังวานมงคลทองเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิปก็คือ สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็น
ของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นตัวเขาเองนั่งทำงานตามปกติ
จู่ค่ะเจ้าของร้านอาหาร

ท่ารถเมย์เนี่ยนะคะ ขี่รถจักรยานยนต์มากับลูกชาย
แล้วก็จอดมามองหน้าจอดรถลงมามองหน้า
เพราะว่าไม่พอใจเรื่องของแผงเหล็ก
ที่ไปวางกั้นไว้ตอนซ่อมรถ
จนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย
ฝ่ายเจ้าของร้านอาหารถือมีดมาด้วยนะคะ

ตอนนั้นเขาบอกว่านับได้สักประมาณไม่ต่ำกว่าห้าคน
ทำท่าทำทางเหมือนจะใช้มีด
แทงเข้าไปที่นายสังวานก็คือนายท่า
คนขับรถเมย์ที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย

สุดท้ายทั้งคู่ก็แยกย้ายกัน
นายสังวานนายท่าปล่อยรถเมย์สายหกตัดสินใจ
ไปแจ้งความไว้ที่สพพระประแดงนะคะ แผงเหล็กอยู่ตรงนี้ครับแล้วเขาแล้วเขา
ไปกั้นไว้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแล้วเวลาซ่อมรถเสร็จแล้วเขาไม่ได้เอาขึ้นผมก็ไม่ทราบมาผมก็ดูพอผมมาแล้วอะถ้าเกิดปัญหาเขาวิ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปตรงข้างหน้าป้อมเขาบอกเฮ้ยแผงเหล็กทำไมไปกั้นอย่างนี้ล่ะ ผมบอกว่าผมบอกไม่รู้มึงจะเอายังไงเนี่ย
แต่นี่เขาก็วิ่งมาเลยวิ่งไปเอามีด

ผมก็ถือไม้ไม้ไว้ป้องกันตัว
เขาก็มากันทั้งครอบครัวเลย
ยังไม่หมดนะคนขับรถเมย์สายหกเนี่ย
ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ปัญหาการจราจรบริเวณนี้
ลักษณะปัญหาที่มันเกิดขึ้นเป็นแบบนี้เนี่ย

แต่ที่ผ่านมาก็ไม่มีใคร
คิดจะเข้ามาจัดการแก้ปัญหาให้เป็นกิจจัดลักษณะ
แล้วถามว่าคนขับรถเมย์เขาแก้ปัญหายังไง
แก้ปัญหาเรื่องของการจอดรถ

คนขับรถเมย์ใช้วิธีแรกคือ
จอดฝั่งขวาเพื่อไม่ให้ไปขวางทางหน้าร้านร้านอาหาร
อีกวิธีคือการไปจอดรถไว้ใต้สะพานภูมิพล
รอจนกว่านายท่าจะโทรศัพท์มาตาม
จึงจะขับรถไปรอรับผู้โดยสารแล้วก็ออกไปเลย

ที่ผ่านมาคนขับรถเมย์บางคนเนี่ยคุณเชื่อไหมน่าสงสารมาก
บางคนก็บอกว่าตัดปัญหาไม่เอาแล้วไม่ขับแล้วรถมงรถเมย์
ขับไปไปจอดตรงนั้นเดี๋ยวก็มีปัญหากับเจ้าของร้านอีก
ตัดสินใจถึงขั้นเปลี่ยนอาชีพอะค่ะ เปลี่ยนอาชีพไปเลย โอ้เปลี่ยนอาชีพไปเลย
ไม่ขับรถเมย์แล้วไปทำอาชีพอื่นแทนนะคะ
เอาล่ะ เจ้าหน้าที่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็ฟังข่าวเราแล้วนะคะไปแก้ปัญหาด้วย
เพราะว่าปัญหานี้ยืดเยื้อมานานกว่าเก้าปีแล้วนะคะ